อะตับสดๆมาแล้วจ้ะแม่เอ๋ย

กลัวคุณบีและคุณโยอดใจไม่ไหว

นี่เป็นตับสดๆนะยังไม่ได้ปรุง สด

แต่ละตับคืออะไรบ้างคะพี่บอล

ว่าจะเป็นเมนูผัดเมนูต้มเมนูทอด
บอกได้เลยว่าทุกเมนูต้องใช้ตับหมูเพราะราคาถ
ครับ อันนี้คือตับไก่ นี่น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเหมือนกัน ค่ะ

ใช้มันอร่อยที่สุด ผัดเผ็ด ก็ได้ผัดกะเพราก็อร่อย ค่ะ
นี่ตับไก่ย่างนะกินกับข้าวเหนียวร้อนนะ
นี่คุณบีแล้วก็คุณเพชรสา
รัฐครับ เฮ้ยไม่ใช่ฮะคุณโย ชื่อโย

แต่หนึ่งกิโลกรัมเท่ากัน
บอกได้เลยว่าอย่าไปแคร์
เพราะว่าเป็นตับนี่แหละเอออร่อย

ไก่ถูกสุด หมูถูกกว่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าไปเรียงความฮากันสักคนละตับคนละตับคนละตับนะคะ
ตับไก่ตับเป็ดตับหมูไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ

ตับตับตับตับนี่แหละค่ะคุณ
อันนี้สามตับของคุณไม่ว่าจะเป็นตับหมูตับไก่หรือว่าตับเป็ด
นี่คือน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมทั้งหมด

ค่ะตับไหนราคาถูกสุด

ตาเป็ดนี่ ผมแทบจะไม่เคย ไม่เคยเห็นเท่าไหร่นะ
ค่ะก็ใส่ในก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็ด

เนาะไม่ไม่ไม่เกลื่อนกลาดเท่าไหร่
แต่ว่าเป็นภาษาแบบพูดกันแบบเจ็บแสบด้วย

โอ้โหตาย แล้วชีวิตนี่เรื่องตับผมแข็งแรงมากนะครับ ผมนะฮะ ค่ะ ค่ะ ไม่

หรือจะให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้ ผมขอให้พี่เป๊กเนี่ยตัดข้อที่แพงออกให้ดีกว่า เอาตัวช่วยมาค่ะ เอาไป อิดออดทอดสะพานสุดท้ายก็ต้องใช้อยู่ดี
คุณคะเป๊กจะตัดข้อที่แพงออกให้คุณและตับที่แพงที่สุดคือตับ ตับ ตับหมูค่ะ ตับหมูราคาอยู่ที่ หนึ่ง

เหลือตับไก่กับตับเป็ด
คุณคะคุณต้องเลือกค่ะ เป็นบุญของผมแท้
ผมว่าจะตอบตับหมูแล้วเมื่อกี้ คิดว่าตับหมูถูกสุดใช่ไหม?
อืม นะครับหรือว่าต้องวนกลับมาดูที่เป็ดอีกครั้งหนึ่งแล้ว
สังเกตให้ดี น้ำหนักเท่ากันค่ะ

แต่อันนี้ก็แพงนะ ที่เคยซื้อมา
ใช่ไหม เอาไง แต่เคยซื้อตับไก่
ใช่ไหม จริงๆเคยได้ยินมาเหมือนกันว่ามันขี่กัน แต่แพง

ใครขี่ใครคะ ไก่ไม่ขี่เป็ดนะคะ เออมันคุณจะบอกมันขี่กันไม่ได้นะ อะไรครับผม จริงหรือเปล่าครับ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
และตับเป็ดที่คุณเลือกราคาต้อง
ถูกกว่าเก้าสิบบาทค่ะและตับเป็ดราคา ถูกกว่าไหม
และราคาอยู่ที่ ต้องถูกกว่า
สิบนะคะ
สิบบาท เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมาก นี่น้องดำตับเป็ดผมถูกสุดเหรอครับเนี่ย
ถูกสุดผ่านข้อที่สองมาได้ค่ะคุณโยและคุณบีตอนนี้รับเงินสะสมไปแล้วค่ะ
เสียตัวช่วยไปหนึ่งตัวช่วยแต่ก็คุ้มค่ามากค่ะ
ข้อต่อไปนะคะเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น แปดพัน บาทค่ะ
คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือก มาจ้ะ

พี่สง คุยกับเจ๊หน่อย
เจ๊เชื่ออาหงก็เถอะที่เนี่ยจอดได้

ถ้าจอดแล้วมันจะปลอดภัยจริงหรือเปล่าพี่ติง
โอ้โหยเอาเฟ้ยเชื่อค่ะตรงนี้ปลอดภัยที่สุด
มั่นใจจริงไหมล่ะพี่แมน

เฮ้ยศิษย์น้อง ศิษย์น้อง
นี่ศิษย์น้องเนี่ยไม่เจอนานเลยคิดถึง
เฮ้ย

ติ่งทำไมลื้อไม่ห้ามมาส่ง

ไม่ต้องรวมแล้ว

ลดการสะสมของแบคทีเรียนะฮะ
ที่เกิดจากเหงื่อและทำให้มีกลิ่นหอม
ที่สำคัญเนี่ยใช้เงินนิดเดียวซื้อได้

เดี๋ยวนะข้อนี้คุณบีอาจจะงงงวย

คำถามข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาท
แบบไหนราคาถูกที่สุด ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายแบบนี้น่าจะไม่ยากสำหรับคุณโยแต่จะตรงใจกับคุณผู้ชมไหมต้องติดตามกัน